ทุกผู้ชมครับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกฟันถูกแทงจนเสียชีวิต แต่คนที่เป็นผู้ต้องหาบอกว่า
ก็ทำร้ายจริงแหละ แต่โกรธแค้นเพราะผู้ตายเนี่ยมาไล่ฟันหมาเขาก่อน
เนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะครับ
ในพื้นที่ตำบลท่าวังอำเภอเมืองนะฮะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ ชื่อนายธนากรยอดธรรมอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
สภาพที่ ไปพบในที่เกิดเหตุนายธนากรถูกแทงที่หน้าอกหนึ่งแผลที่กลางหลังอีกสองแผล
ชายโครงขวาอีกสองแผลชายโครงซ้ายอีกสองแผลนะฮะ
แล้วก็มีร่องรอยการถูกของแข็งทุบซี่ศีรษะด้วยนะครับคือโดนแบบหนักเลยนะฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับเพราะว่าบาดเจ็บสาหัส
แพทย์บอกว่าถูกแทงเข้าจุดสำคัญหลายจุดกระโหลกร้าวแล้วสมองก็ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุ ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ชื่อว่านายสมโพธิพิเกตหรือว่าในหนึ่งอายุสามสิบเก้าปี
หลังจากเกิดเหตุมามอบตัวกับตำรวจนะครับบอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนทำร้ายร่างกายนายธนากร
บาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตเพราะว่าโกรธแค้นที่ผู้ตายมาไล่ฟันสุนัขของเขา

ควันหยิกหลาย มัวเม็ดกับดาบยาวประมาณ สี่สิบเซนได้ครับ ก็ไปควันมาครับ ควันมาลูกอ่อนครับหลามก็มาครับ แล้วควันเข้ากันครับ เร่งเปิดว่าเนี่ยเออใครใส่ตัวควันมาเรา
แต่มันก็ไปฆ่าเขาตายไม่ได้ไง ใช่ไหม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ถูก
หลังจากที่ได้ข้อมูลจากหลายฝ่ายแล้วก็การสอบสวนของตำรวจ
นะครับเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุ
นายธนากรผู้ตายได้ขี่จักรยานยนต์มาในซอยแปด ชุมชนหน้าสถานีรถไฟ
นครศรีธรรมราชอ่าแล้วก็ไปเจอนี่ฮะ
นายธนากรก็จอดรถจักรยานยนต์แล้วลงมาใช้มีดสปาต้าไล่ฟันสุนัขนะครับ
ปรากฏว่ามีนายศักดาแก้วประดิษฐ์อายุสามสิบกับผู้ชายอีกคนนึงชื่อว่านายขี้เมฆ
เป็นเพื่อนของนายสมโพธิทั้งสองคนเลยเห็นนะครับ
ก็ตรงเข้ามาไล่ทำร้ายนายธนากรเพราะเห็นว่ามาไล่ทำร้ายสุนัขของนายสมโพธิ
นายธนกรก็วิ่งหนีออกมาปากซอย วิ่งออกมาปากซอยไปเจอนายสมโพธิยืนอยู่พอดีครับ
นายศักดากับนายขี้เมฆที่วิ่งไล่ตามนายธนากรมาก็เลยตะโกนบอกนายสมโพธิว่า
นายธนากรเนี่ยมาฟันสุนัขแม่ลูกอ่อนของนายสมโพธิจนบาดเจ็บนะ ค่ะ
นายสมโพธิพอเห็นอย่างนั้นก็เลยตรงเข้ามาครับแล้วก็จัดการทำร้ายนายธนากรนะครับ
นายธนากรก็พยายามวิ่งหนีแต่ว่านายสมโพธินายศักดานายขี้เมฆ วิ่งไล่ตามทันนะ
ดักหน้าดักหลังกันจนวิ่งตามทันนะครับอ่าแล้วนายศักดากับนายขี้เมฆเนี่ย
ที่วิ่งไปเนี่ยย้อนไปเอาจักรยานยนต์ของนายธนากรด้วยนะที่เขาจอดอยู่ตอนจุดที่เจอสุนัขอะ
แล้วขี่ตามฮะจนไปถึงจุดเกิดเหตุใกล้ร้านสะดวกซื้อนะครับ นายสมโพธิ พอตามทันแล้วก็แย่งมีดพกของผู้ตาย
เอามาจ้วงแทง แบบไม่ยั้งเลยอะ คือถูกแทงด้วยมีดของตัวเองอะฮะที่เมื่อกี้ ยังไปไล่ฟันสุนัขอยู่เนี่ยนะครับ
นายศักดากับนายขี้เมฆตามมาก็ใช้ท่อนไม้ทุบตีอีกนะครับ นายธนากรก็พยายามสู้แต่สู้ไม่ไหวนะครับ
แล้วผู้ตายเนี่ยตอนนั้นก็มีมีดสปาต้าที่พกมาอีก อันหนึ่งนะฮะก็เลยชักขึ้นมาแล้วฟันเข้าที่ข้อมือของนายศักดา
นายศักดาก็ถูกฟัน เส้นเอ็นขาด โอ้โห ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะเพราะว่าบาดเจ็บตำรวจอายัดตัวไว้แล้ว
ส่วนนายสมโพธิเจ้าของสุนัขไม่ได้หนีไปไหนเขาก็มอบตัวก็ถูกดำเนินคดี
มีคนเดียวครับคือนายขี้เมฆนะใช้จักรยานยนต์ของผู้ตายนั่นแหละขี่หลบหนีไป ตอนนี้กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
อันนี้มันก็เกินไป นะ ครับ ค่ะ ใช่